มาดูเรื่องราวของคนรวย คนจะรวยช่วยไม่ได้นะฮะ คนดวงดี
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต้นเดือนที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์เนี่ยนะแล้วก็เลขท้ายสองตัวห้าแปดเนี่ย
ซึ่งท่านก็ทราบข่าวไปแล้วว่าสองสามีภรรยาที่จังหวัดอุดรธานี
ถูกไปทั้งหมดเก้าสิบล้านแปดหมื่นบาท รวยเลยอะ
นี่คือเลขท้ายสองตัวค่ะอ่าเลขสองตัวอืมอ่า
รางวัลที่หนึ่งในเก้าสิบล้านเขาไปบนเอาไว้ที่
พระอนุสวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม
ผู้สร้างเมืองอุดรธานีบนเอาไว้ยี่สิบรอบ
จะมาวิ่งแก้บนถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้าน ค่ะ อืม
ทีแรกภรรยาบนสองร้อยรอบ ใครวิ่งวิ่งไหวไหมสองร้อยรอบ
ตายก่อนพอดี ยี่สิบรอบพอ ปรากฏว่าก็ถูกจริงนะฮะ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เลยเป็นวันรวมญาติเลยครับ
เพราะว่าสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับภรรยาคือนางวันนลีปัญญาสัย
อายุสี่สิบห้าสามีคือนายสมภารสุรัญกุลอายุสามสิบแปดนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสิบห้าใบเลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบเก้าสิบล้านแปดหมื่นบาทนะครับ
หลังจากไปวิ่งแก้บนเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับบนใหม่ด้วย
อืมบนบนเพิ่มแล้วเหรอคะ ไม่รู้ว่าบนเพิ่มเนี่ยวิ่งกี่รอบ
แต่ขอให้ถูกหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน แม่พี่ เมื่อคืนนี้รวมญาติครับ เท่าตัว
เพื่อที่จะแบ่งเงินรางวัลที่ถูกมาให้กับญาติญาตินะฮะทั้งญาติพี่น้องแล้วก็พ่อแม่นะครับ
โดยทั้งสองนะครับ ได้เชิญญาติมาหมดเลยนะครับ
ทางฝั่งพี่น้องฝ่ายสามีเนี่ยมีสี่ครอบครัวฝ่ายภรรยามีเจ็ดครอบครัว
ก็ให้เงินไปครอบครัวละหนึ่งแสนบาทรวมแล้วก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ให้พ่อกับแม่ของสามีคนละห้าแสน ฝ่ายภรรยาคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเหลือแต่แม่
ให้แม่ไปห้าแสนแล้วก็ให้ลูกหลานอีกคนละพันสองพันบาท
รวมแล้วแจกไปแบบขนหน้าแข้งไม่ร่วง สามล้านกว่าบาท ค่ะ
เราไปทันไหม ไปในฐานะอะไรคะ ญาติฝ่ายไหนคะพี่อุ๋ย
อยากจะนับญาติแล้วล่ะตอนนี้ อยากจะอยากได้ตรงนั้นด้วยนะ
ซึ่งคุณวันนลีบอกว่ามีความสุขมากที่ได้เห็นญาติพี่น้องมารวมกันนะครับ
เงินที่ให้ไปเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปทำอะไร
แต่อยากให้ใช้เป็นทุนสำหรับการดำรงชีพเป็นทุนการศึกษาให้ลูกหลานนะฮะ

มานานแล้วว่าอยากให้ญาติ อยากรวมญาติ อยากให้ญาติกลมเกลียวกันปองดองกันหันไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้ม คืออยาก ไม่ต้อง เป็นไม่ไม่ต้องบาดหมางใจกัน ไม่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยต่อกัน ให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ถ้าได้ร้อยแปดสิบล้านนี่ก็หวังว่า คอยากรวมญาติด้วยเนาะไม่มีศัตรูกับ ใคร น จะมีความสุขเป็นมุมกว้าง
เพราะการให้ของเรามันไม่ไม่สิ้นสุดค่ะ เราจะให้มากกว่านี้อีก
แต่ความพอใจด้วยนะ ความพอใจด้วยค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ไปให้ไม่ใช่ต้องขึ้นอยู่กับความพอใจ
เราก็ต้องดูว่าคนคนนั้นควรจะให้เขาไหม ถ้าเขาสมควรได้รับเราก็ต้องให้
เพราะว่าให้ในสิ่งที่เราตั้งใจให้เราอยากให้
นี่เห็นไหมคุณพี่วันนลีกับคุณพี่สมภารเห็นไหมเขามีหลักการว่าเออ
ควรจะให้แบบไหนอะไรยังไงให้มาตลอดจนโชคดีถูกหวยเก้าสิบล้าน
คือต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นตามหน้าข่าวก็คือทะเลาะกัน
อยู่ก็ญาติเพิ่มคนนู้นคนนี้มาบอกเป็นญาติฝ่ายนั้นฝ่ายนี้จะมาเอาเงิน
แต่อันนี้ตัดปัญหาเลยเรียกรวมให้หมดฝ่ายสามีฝ่ายภรรยาทุกครอบครัวแจกกันไปเลย
มากันเป็นปึกเลยปึกละแสนนะฮะที่เหลือก็เข้าบัญชีธนาคารเรียบร้อยหมดแล้ว
ซึ่งทั้งสองคนบอกว่าหลังจากนี้จะไปทำบุญที่วัดสองแห่งนะครับ
ตอนนี้จองเรื่องทำช่อฟ้าไว้แล้วที่วัดหนองเฮียนะฮะก็คือวัดในพื้นที่ที่บ้านเกิดนะครับ
ที่อุดรธานีอีกวัดคือวัดบ้านคำบรอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับ
ที่วัดบ้านคำบรเนี่ยจะไปทำรั้วกำแพงให้นะ
แล้วก็มีจดหมายมาขอเงินบ้างประปราย เมื่อเช้าก็ยังมีส่งมา
ขอความช่วยเหลือแบบนั้น ใช่พอทราบข่าวว่าถูกรางวัลใหญ่ก็ขอความช่วยเหลือมา
ไม่ได้ส่งไปนะคะพี่อุ๋ย ยังยังใช้คำว่ายัง อ่ายังไม่ได้ส่งฮะ แต่ถ้าร้อยแปดสิบล้านก็ไม่แน่
แต่ทีนี้เนี่ยคุณวันนลีบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มาบอกกับคุณวันนลี บอกว่าต้องขอแบ่งเงินด้วย
เพราะเขาก็เป็นเมียของนายสมภารอีกคนนึง
ยังไงอยู่เป็นตัวละครลับโผล่มา แต่คุณวัน
ลีคุณพี่วรรณลีบอกว่ารู้เลยว่าเขามาลองภูมิเรา
แต่ว่าพอเห็นว่าไม่สำเร็จรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนโลเลอ่อนไหวอย่างที่เขาคิด
ภูมิของเราหนักแน่นแล้วก็ถูกต่อว่าไปแรง
เขาก็เลยหายไปไม่มาอีกเลย
นี่ไงเชื่อมั่นในตัวสามี
แล้วก็ฝากบอกนะครับว่าใครเขียนจดหมายมาหาเพื่อขอเงิน
บอกได้เลยว่าไม่ต้องทำหรอกเพราะเสียเวลา
ถ้าตัวเองกับสามีจะให้ใครเดี๋ยวจะดูจะพิจารณาเองว่า
สมควรที่จะให้จะช่วยแบบไหนถึงจะเป็นกุศล
แล้วก็มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ